ปกติเนี่ยเราจะคุ้นกับไก่อบโอ่งถูกไหม
แต่คราวนี้จะพาไปดูข้าวหลามอบโอ่ง

ใช่แล้วคุณนี่พาไปดูตั้งแต่วิธีการทำเลยนะ
จะให้ดูค่ะเพราะว่าเขาเอามาวางเรียงในโอ่งแบบนี้
ถังน้ำมันก็ได้นะนนถังน้ำมันขนาดใหญ่จุดไฟเอาไว้และเผาค่ะ
สักสองชั่วโมงจะได้ข้าวหลามที่สุกทั่ว
รสชาติเนี่ยหวานมันเค็มกินแล้วเนี่ยนะเนื้อข้าวหลามจะติดกับเยื่อไผ่ไม่เลอะมือ
พูดขนาดนี้แล้วยังไม่บอกเลยว่าที่ไหน
นี่ค่ะที่ร้านของลุงวิชัยป้าสมยง
อยู่ที่บ้านบุนอกที่กะบินบุรีปราจีนบุรี
คือคุณลุงคุณป้าเขาทำข้าวหลามขายแบบนี้มานานแล้ว
เออนะฮะธรรมดาเราเห็นข้าวหลามเอาไปเผาไงรู้ไหมคุณ

แล้วก็เอาเตาถ่านจุดไฟซะ
แล้วทีนี้ก็เอาข้าวหลามไปพาดกับราวเหล็ก
แล้วก็วาง ภาพแบบนั้นในการเผาข้าวหลาม ใช่
แต่ทีนี้คุณลุงคุณป้าเปลี่ยนวิธีใหม่
ด้วยการเอามาอบโอ่งอบถังแบบนี้เขาบอกว่า
กลิ่นหอมของไม้ไผ่มันจะตลบอบอวนทำให้ข้าวหลามเนี่ย

แหละก็เลยเอามาทำนะคะแล้วเขาขายกระบอกหนึ่งนะ

ใครสนใจอยากไปกินข้าวหลามอบโอ่งของคุณลุงคุณป้าเนี่ย

เอาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ โอ้โหชื่นชมคุณลุงคุณป้านะไปอุดหนุนกันได้
บอกว่าช่วงวันหยุดแบบนี้งานบุญงานบวชงานอะไรแบบนี้